ครับไปภูเก็ตภูเก็ตเนี่ยก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวหนึ่งที่แย่แย่จากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
หัวขโมยเยอะนะครับเห็นอย่างเงี้ย
นะฮะร้านอาหารญี่ปุ่นครับถูกงัดครับกลางดึก
คนร้ายเนี่ยเอาเงินไปได้นะกว่าเจ็ดพันบาทนะครับ
โอ้โหยังทำกันได้แต่กล้องวงจรปิดภาพชัดเป๊ะเลย
ชัดนะเดี๋ยวนี้โอ้ชัดแบบนี้นะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งของยี่สิบมกราคมครับ
ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อฮาโตรินะฮะ
ตั้งอยู่บนถนนเยาวราชอำเภอเมืองภูเก็ต
ในภาพจะเห็นหน้าตาคนร้ายชัดเจนครับ
โดยคนร้ายสวมเสื้อยืดคอกลมนุ่งกางเกงขาสามส่วนเนี่ยฮะเดินมานะครับ
ใส่รองเท้าแตะมีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบ
ที่ขามีรอยสักจนถึงข้อเท้าโอ๊ยหาไม่ยาก

มายืนหน้าร้านพอสบโอกาสก็ปีนทางหน้าต่างเข้าไปในร้าน
แล้วก็เข้าไปบรื้อค้นทรัพย์สินภายในร้านครับ
แล้วช่วงหนึ่งฮะคนร้ายเนี่ยเหลือไปเห็นกล้องวงจรปิด
ก็เลยเอาค้อนเนี่ยนะครับนะฮะมาดันกล้องวงจรปิด
เนี่ยไปทางอื่นซะนะครับ แล้วคนร้ายพอไปเห็นเงินสดนะครับ
ได้ไปแล้วก็เลยรีนี่ค้อนมาแล้วดานฟ้าแต่ว่าสบตา
นี่นะฮะซูมให้ดูด้วยมีหนวดด้วยนะครับตอนไปขโมยเนี่ยนะฮะ
คือเงินสดหายไปเจ็ดพันครับเจ็ดพันห้านะครับ
แล้วก็มีโต๊ะเก็บเงินเนี่ยซึ่งมูลค่าประมาณ แปดพัน บาทเนี่ย
ได้รับความเสียหายเจ้าของร้านเข้าแจ้งความไว้แล้วกับ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตครับตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีโอ้โหกล้องชัดขนาดนี้พิสูจน์มากเลยนะ
ฝีมือของตำรวจสพเมืองภูเก็ต เออ ใช่